การสร้างอาชีพแล้วพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพที่เขาบอกว่าทำง่ายแต่สร้างรายได้อย่างงามเลยนะคะกับการเลี้ยงปลาทำยังไงให้เลี้ยงปลาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายค่ะ
ทำยังไงอ่ะเลี้ยงเท่าไหร่ไม่พอขายโอ้โหยอดต้องขายดีมากเลยมาที่นี่กันค่ะทุ่งมะค่าฟาร์มนี่นะคะอยู่ที่ตำบลจรเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาที่นี่เป็นไร่นาสวนผสมของนายกริจปัณชาติศรีเครือทิมอายุห้าสิบสองปีซึ่งเขาเปิดให้ฟาร์มแห่งเนี้ยเป็นศูนย์เครือข่ายด้านการประมงของชาวบ้านยังไงรู้ไหมคะคุณคือเขาจะให้
ชาวบ้านที่มีอาชีพเกษตรกรรมอะค่ะพวกทำนาทำไร่เนี่ยนะคะเข้ามาร่วมกันทำการเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติแล้วตอนนี้ในฟาร์มก็มีมากมายหลากหลายสายพันธุ์เลยนะ มีทั้งปลานิลปลาตะเพียนปลาดุกปลาสวายหูยขายได้ทั้งนั้นเลย ซึ่งโตเต็มที่เมื่อไหร่ชาวค่ะ อื้อฮือ บ้านก็จะสามารถจับไปขายสร้างรายได้ได้ด้วยตอนนี้ก็เห็นว่าเลี้ยงเท่าไหร่จับเท่าไหร่ไม่พอขายสักทีค่ะคุณ

ช่วงเวลาที่เราไม่ได้ปลูกข้าวเกี่ยวข้าวเก็บข้าวแล้วนะศึกษาเพิ่มเติมลองทำดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการสร้างอาชีพที่น่าสนใจไม่น้อยเลยเพราะ ว่าจริงๆแล้วเกษตรกรที่ทำนาทำไร่เนี่ยก็ทำเป็นช่วง ค่ะ
ช่วงที่ไม่ทำเขาก็จะไปหาอีกอาชีพนึง
อย่างแบบว่าไปปลูกผักไปทำสวนอะไรอย่างนี้
แต่นี่ก็ปรับมาเลี้ยงปลาในทุ่งนา
ปลาในนานะคะดีเหมือนกันนะคุณผู้ชม
แล้วปลาธรรมชาติสดแบบนี้เนี่ยโอ้โหน่ารับประทานทีเดียวนะคะ